คุณผู้ชมวันนี้สิบเอ็ดสิบเอ็ดค่ะวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดนะคะ
ช้อปปิ้งกันกระหน่ำ หลายคนเนี่ยดิฉันว่าได้แล้วก็โดนหลายรายการไปแล้วนะคะ
ทีนี้มาดูของรัฐบาลหน่อยรัฐบาลเองก็มีการเปิดให้ลงทะเบียน
รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งรอบสองจำนวนสองล้านสี่แสนสิทธิ์
เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปรากฏว่าช่วงเช้าที่ผ่านมา
ถ้าเกิดว่าไปดูเทรนด์ทวิตเตอร์แฮชแท็กโครงการคนละครึ่ง
ติดอันดับหนึ่งนะขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งเพราะระบบเข้าไปลงทะเบียนไม่ได้
ระบบล่มค่ะคนสนใจเยอะมาก คือขึ้นเทรนด์แบบยังไงล่ม
ใช่ระบบล่มก็เลยเนี่ยค่ะไปฟ้องให้ธนาคารกรุงไทยมาช่วยตรวจสอบหน่อยนะคะ
จนกระทั่งธนาคารกรุงไทยเนี่ยก็ออกมาชี้แจงเนี่ยเห็นไหม
ไม่สามารถทำรายการได้ในขณะนี้การุณาลองใหม่อีกครั้ง
คือเอาจริงคนสนใจโครงการนี้นะทั้งในส่วนของภาคประชาชน
แล้วก็ในส่วนของร้านค้าร้านค้าบอกโอ้โหช่วงนี้ขายดิบขายดี

ก็ถือว่าเป็นโอกาสทองนะฮะ ทั้งคนที่ไปใช้สิทธิ์ ใช่ครับ
แล้วก็พ่อค้าแม่ขายต่างนะคะ
คืออย่างนี้ค่ะสำนักงานเศรษฐกิจการคลังหรือว่าสสค.
เขาเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้าที่ผ่านมานะคะ
ลงทะเบียนคนละครึ่งรอบสองจำนวนสองล้านสี่แสนสิทธิ์
ในการได้รับเงินไปใช้จ่ายกับร้านค้าที่ร่วมโครงการลงทะเบียน
เริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่ม
ก็คือ ยี่สิบสาม นาฬิกานะคะผ่านทางเว็บไซต์
แต่ปรากฏว่ามีหลายรายค่ะเข้าไปใช้งานแล้วก็พบปัญหา

ก็เลยทำให้มีการติดแฮชแท็กคนละครึ่ง
ดันติดเทรนด์อันดับหนึ่งของทวิตเตอร์ในเช้าวันนี้นะคะ

แน่นอนว่าคนที่กำกับดูแลแล้วก็รับผิดชอบเนี่ยก็คือธนาคารกรุงไทยนะ
ก็มีการออกมาโพสต์ทวิตเตอร์เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีที่ผ่านมานะคะ
ระบุบอกว่าเนื่องจากมีผู้สนใจลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเป็นจำนวนมาก
ทางธนาคารจึงขอปิดการลงทะเบียนชั่วคราว
เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการรองรับกับจำนวนผู้ลงทะเบียน
โดยจะทำการเปิดให้ลงทะเบียนอีกครั้งในเวลา เก้านาฬิกา โดยประมาณนะคะ
ทั้งนี้ทางธนาคารจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง
อันนี้ค่ะเป็นคำชี้แจงออกมาจากธนาคารกรุงไทยนะคะ
ต่อมาพอเก้านาฬิกาปุ๊บหลายคนก็เฝ้าไงจ้องไง
ใช่อยู่หน้าจอแล้วจะลงทะเบียนแล้วนะฮะ
สามารถลงทะเบียนได้ตามปกติแล้ว
เท่ากับวันนี้เก้าโมงเช้าลงทะเบียนกันแต่ผ่านไปไม่นานนะคุณ

แป๊บเดียวเอง สิทธิ์เต็มแล้ว
สิทธิ์เต็มแล้วหลายคนงงเลยนะคะสองล้านสี่แสนสิทธิ์นะคะเต็ม
ในช่วงเวลาเก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีเนี่ย
เพราะว่าทางเว็บไซต์เด้งเตือนเลยนะคะ

เนื่องจากสิทธิ์โครงการเต็มแล้ว
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ารอบสองที่
สสคสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเนี่ย
เปิดให้ลงทะเบียนโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะคะ

คือปกติสิทธิ์เริ่มลงทะเบียนตั้งแต่หกโมงเช้า

โมงเช้าบวกไปสามชั่วโมงเต็มค่ะสองล้านสี่แสนสิทธิ์
ถ้าไม่นับช่วงเวลาที่มันใช้การไม่ได้นะ
เข้าไม่ถึงแล้วมาเปิดอีกทียี่สิบกว่านาที

ประชาชนที่ลงทะเบียนแล้วได้รับสิทธิ์แล้วนะฮะ
ก็ต้องเริ่มใช้สิทธิ์ภายในกำหนดก็คือ สิบสี่ วัน

ให้ท่านไปจับจ่ายซื้อของนะฮะ